คำแรกของเที่ยงวันหยุดวันนี้มาดูเรื่องราวนี้หน่อยคุณผู้ชมครับนะฮะ
ร้านอาหารร้านหนึ่งนักดนตรีก็บรรเลงกันไปคนก็นั่งดื่มกินกันไป จู่ๆหน้าร้านรถบรรทุกมาจากไหนก็ไม่รู้มาด้วยความเร็วเบรกไม่อยู่พุ่งชนรถที่จอดหน้าร้านหวุดหวิดจะโดนคนในร้านนะครับคุณผู้ชม ค่ะ
สนั่นละเอียดมาเลยแต่สุดท้ายเนี่ยคนขับรถคุมรถไม่อยู่
ก็เลยไปพุ่งรถไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่
หน้าร้านริมทางกันไปนะหลังเกิดเหตุตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสามศูนย์เจ็ดเก้า
นะฮะบริเวณเส้นทางทางแยกท่าตูมุ่งหน้านิคมสามศูนย์สี่
หน้าร้านอลูมิเนียมซึ่งก็อยู่ใกล้กันกับร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านปิ่นโตครับ
นะฮะก็ไปพบรถบรรทุกสี่ล้อคันนี้นะฮะเสียหลักพุ่งชนคาอยู่แบบนี้
แล้วก็มีรถของคนที่เขาไปทานอาหารก็เสียหายกันไปสี่คันครับนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นรถของนักดนตรีลูกค้าที่ไปใช้บริการที่ร้านครับ
แล้วก็เหตุการณ์นี้โชคดีนะครับไม่ได้ถึงขั้นกับมีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก็จอดรถอยู่เดินเข้าไปทานอาหารในร้านติดกันกับจุดนี้แป๊บเดียว
จากนั้นได้ยินเสียงเบรกดังมากเลยเห็นเลยหันหน้าไปเห็นรถบรรทุกมาแต่ไกลเลย
พุ่งชนอย่างแรงส่วนรถบรรทุกเนี่ยคนขับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
คนขับรถเหมือนจะเมานะ พอลงมาอ้อแอพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง นะ ค่ะ นั่นไง
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวไปตรวจสอบแล้วก็ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนเรื่องความเสียหายก็คงต้องให้ประกันของรถดำเนินการต่อ